เริ่มแล้วนะคะกับการสร้างบ้านหลังแรกนะคะคุณผู้ชมค่ะ
หลังจากเจ้าตัวค่ะเคยให้สัมภาษณ์เมื่อประมาณช่วงปีที่ผ่านมานะ
ว่าพยายามทำงานเก็บเงินด้วยน้ำพักน้ำแรงค่ะ
เพื่อจะสร้างบ้านให้กับคุณแม่แล้วก็ได้เขียนแบบบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
แต่ด้วยเรื่องของโควิดค่ะตั้งแต่ต้นปีที่แล้วเนี่ย
ก็มีผลกระทบกับแพลนบ้างเล็กน้อยจ้ะแต่ว่าไม่หยุดเดินหน้าทำต่อนะคะ
ล่าสุดค่ะก็ทำเอาชาวเน็ตนะเข้ามาแสดงความยินดี
แล้วก็ชื่นชมในความเป็นลูกกระตันยูของนักแสดงหนุ่มกันยกใหญ่เลยคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมล่าสุดค่ะน้องนายเนี่ยก็ได้โพสต์นะ
โพสต์เลิกดีค่ะลงเสาเอกเป็นที่เรียบร้อย
เออพร้อมกับบอกว่า ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงเสาเอกบ้าน
เออด้วยความภาคภูมิใจอะเนาะก็ต้องลงไว้หน่อยนะคะบันทึกไว้หน่อย
ด้านคุณแม่หมูค่ะก็โพสต์คลิปสุดภูมิใจเลย
พร้อมกับบอกว่าลงซะหน่อยความภูมิใจของนภัสเขา
บ้านหลังนี้ใช้เวลาออกแบบและรอยื่นแบบมากว่าหนึ่งปี
แม่อยากมีบ้านในฝันที่เคยฝันแม่ไม่กล้าฝัน
วันนี้เริ่มต้นขึ้นแล้วถ้าแม่ไม่ตายด้วยโควิดซะก่อน
ก็คงได้อยู่ชื่นชมบ้านในฝัน
โถแม่ไม่เป็นไรแม่แข็งแรงอยู่แล้วจ้ะแม่

ซึ่งชาวเน็ตค่ะก็เข้ามาแสดงความยินดีนะคะ

ที่คุณแม่อยากได้มาเป็นลูกสะพ้ายซะเหลือเกิน

เออรีบเข้ามาคอมเมนต์ขอคุณแม่ว่า

แม้เป็นสาวสุดเลิฟของคุณแม่หมูขนาดนี้นะคะ
คุณแม่เนี่ยเปิดประตูต้อนรับแน่นอนนะจ๊ะ
สำหรับใบเฟิร์นพิมชนกค่ะเออน่า

เก็บข้าวเก็บของเก็บผ้าเก็บกระเป๋า

ก็ต้องถามคุณแม่เขาด้วยอีกทีหนึ่งนะคุณผู้ชมนะ